มาดูแม่ค้าออนไลน์คนนี้บ้าง
ถูกลูกค้าโกงปลอมสลิปจากการซื้อกาแฟเพื่อสุขภาพสองครั้งแล้ว
แต่ปรากฏว่าแม่ค้าคนนี้นะตามไปถึงบ้าน
ตามไปถึงบ้านของลูกค้าเนี่ยแต่ปรากฏว่า ไม่เอาเรื่องฮะ
ไม่เอาเรื่องเปลี่ยนใจแถมให้ตังค์คนในบ้านนั้นเอาไว้ซื้อข้าวกินด้วย
ทำไมมันเป็นแบบนั้นลองชมคลิปฮะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้คะ ยกมือไหว้อะไม่เอา
แล้วพี่อะได้เป็นกระเช้าเยอะแล้วโอนโกงพี่ไปยอดเท่าไหร่บ้าง ทำไมทำสลิปปลอม แล้ว
ทำไมโกงคนอื่นเยอะจังเลย ทำไมโกงคนอื่นเยอะจังเลยคะ
พูดค่ะเวลาโกงคนอื่นยังโกงได้เลยเวลาคดโกงคนอื่นยังโกงได้เลย
ความตัดซื่อในชีวิตไม่มีเวลาโกงเขายังโกงได้
ถ้าไม่ได้คุณตำรวจตามมาปุ๊บเนี่ยลำบาก ไม่เอาครับไม่ไม่
มาทะเลาะกันคุยกันเดี๋ยวจะตกลงกันได้

อะยอดนี้พี่ไม่เอาคืนนะน้องโอน

ทำสลิปปลอมมาทั้งหมด สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด

ดำเนินคดีดีกับน้อง ใครเป็นคนเลี้ยงน้องคะ ยาย ยายคุณตาคุณยายมานี่เลยค่ะ

กราบตีนตากับยาย

แล้วจะยังไงต่อนะฮะ
เรื่องมันพลิกพอสมควร
แม่ค้าออนไลน์คนนี้ใช้ชื่อนะใช้ชื่อที่เรียกตัวเองนะ
ในการขายบอกเมียหลังนะฮะ
ตามไปถึงบ้านลูกค้าที่ทำสลิปปลอมส่งมาให้เธอ
ในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์

แต่บอกเธอมานี่เธอมากราบเท้าตากับยายของเธอ

โดยสรุปใจความบอกว่าจะไม่โกงคนอื่นอีก
และจะไม่ทำพฤติกรรมเช่นนี้อีก
สุดท้ายแม่ค้าออนไลน์คนนี้นะครับ
ยังมอบเงินให้คุณยายเอาไว้ใช้ในครอบครัวด้วย
เลี้ยงดูหลานไปเลี้ยงดูเหรนตัวเล็กอีกด้วย
เฮ้ยเรื่องมันพลิกไปมากเลย

ชาวเน็ตเข้าไปดูแล้วก็ยกให้เธอเป็นแม่ค้าใจเด็ดนะฮะ

ถูกลูกค้าคนอื่นโกงเหมือนกัน
เข้ามาแสดงความเห็นแล้วก็ถามว่า

คุณตามจนรู้ที่อยู่เขาได้ยังไง
โดยมีคนมาแนะนำบอกว่าก็ไม่ได้อะไรหรอก
แสแรกก็ไอ้ที่อยู่ที่ให้ไปส่งของนั่นแหละ

ตามไปตรงนั้นก่อนส่วนใหญ่จะเจอ

เป็นอารมณ์พลิกนะไปถึงบ้านแล้วอะ
ตอนแรกนึกว่าเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว